คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเลยค่ะมีผู้ชายคนนึงอยู่ดีก็บุกไปพังกล้องวงจรปิดของนักข่าวในพื้นที่ของเรา
ทีนี้แล้วก็พังกล้องไม่พอยังไปคว่ำถังขยะจนเกลือนเลยนะคะ
ว่าสาเหตุคงจะเหมือนกับไม่พอใจประเด็นที่นักข่าวในพื้นที่ของเราเคยไปนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้
แล้วก็มาก่อเหตุนี้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะคะขี่มาแบบนี้
แล้วก็มาพังถังขยะอะไรหน้าบ้านด้วยบ้านหลังนี้อยู่ตรงข้ามวัดพลชัยที่ด่านซ้ายนะคะ
พอก่อเหตุเสร็จคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือในบุตรเนี่ยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดตัวอื่น
ก็เห็นว่าก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์วนดูตั้งสองรอบ ครับ
ก็เลยเอาภาพนี้นะคะไปแจ้งความกับตำรวจสพด่านซ้าย
สาเหตุคาดว่ามาจากการนำเสนอข่าวไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งค่ะ
ที่วัดพลชัยตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อยี่สิบเก้าเมษายน
คือในบุตรเนี่ยเล่าย้อนให้ฟังว่า
คือวันเกิดเหตุก็เป็นนักข่าวในพื้นที่ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีรถดับเพลิงยังไม่มา
เจ้าของบ้านคือนายสุนีก็หนีตายออกมาถูกไฟคลอกอาการสาหัส
ก็เลยประสานขอรถดับเพลิงที่อำเภอศรีสองรักมาช่วยดับเพลิงแทน
หลังเกิดเหตุในบุตรก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปเหมือนกับว่ามีคนไม่พอใจหรือเปล่า
เพราะหลังจากนำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปโดนขู่เฉยเลย
แต่ตอนโดนขู่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมากหรอกแต่ผ่านไปวันเดียวหลังโดนขู่ก็เจอกับเหตุการณ์เนี้ย
ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะเป็นชายในพื้นที่อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
จากการแกะรอยของตำรวจตำรวจบอกว่าเหมือนกับก่อนก่อเหตุผู้ชายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อปากทางเข้าหมู่บ้าน
ร้านสะดวกซื้อไม่ขายให้เพราะมันเลยกำหนดเวลาแล้ว
ก็ไปซื้อที่ร้านขายของชำเยื้องกันแล้วก็ขี่รถมาก่อเหตุค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุจูงใจที่ก่อเหตุทำไปเพราะอะไร
ใช่ค่ะตัวผู้สื่อข่าวของเราตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่า
แต่ยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุคืออะไรกันแน่